ตกใจกว่าใกล้ตัวกว่า
คือ เวลาไปทำตามร้านอาหารเขาชอบมีน้ำมาเสิร์ฟใช่ไหมคะ

มีนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันทร์เกษมนะคะ
เขาสงสัยเรื่องนี้เพราะว่าแอบเห็นว่า
เอ๊ะ มีการเอาน้ำแข็งมาใช้ซ้ำมีการเอาหลอดมาใช้ซ้ำนะคะ
ลงพื้นที่ทำข่าวออกมาเป็นคลิปมาเผยแพร่บนโลกโซเชียล
ทำเอาหลายคนถึงกับภาวะเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละเก็บภาพมานี่ภาพบรรยากาศจริงนะคะ

ของนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันทร์เกษม
ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะแอบถ่ายพฤติกรรมของแม่ค้า
แล้วก็พ่อค้าภายในร้านอาหารย่านหลังมหาวิทยาลัยค่ะ
โดยอ้างว่าพบพฤติกรรมนำน้ำแข็งเหลือใช้จากลูกค้าคนเดิม
นำมาเทลงในถังน้ำแข็งเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่
อีกทั้งบางร้านนะคะยังได้นำหลอดดูดที่ลูกค้าใช้แล้ว
นำไปแช่ในถังน้ำแล้วก็ล้างก่อนจะนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

กำลังอึ้งอยู่กำลัง คือยังไงดี

นี่แบบ เคยสงสัยเหมือนกัน

และดิฉันเนี่ยกำลังสารภาพคุณผู้ชมกัน

แล้วคือพูดถึงหลอดเขมสอนก็หยิบหลอดขึ้นมา
แฟนเนี่ยน้องกำลังเปิดให้อยู่แล้วก็ถือรองแล้วก็เอ๊ะ
ขอดูก่อนว่าใช้หรือยัง
เราไม่รู้ไง เราไม่รู้แล้วมันไม่มีรอยอะไรคุณ

จะบอกว่าเมื่อก่อนอะ

ติดนิสัยผูกหลอด

รีไซเคิลดีกว่าอย่าเอามาใช้ซ้ำ

รีไซเคิลนี่คือต้องผ่านกระบวนการอย่างถูกต้อง

คือแค่น้ำแข็งเราก็เคยแบบ เอ๊ะ บางทีมันเขาไปใช้ต่อหรือเปล่า
หนึ่งอย่างหลอนด้วยเนี่ยสองเรื่องน่ากลัวเหมือนกัน
ไม่เพราะว่าประเด็นคือมันอันตรายในเรื่องของการติดเชื้อโรคนะ
คือบางคนพูดตรงอย่างไวรัสตับอักเสบบีแบบนี้
มันติดผ่านน้ำลาย ใช่ค่ะ เป็นพาหะได้ใครที่เป็นพาหะโดนเชื้อไปอีกอาจจะมีโอกาส
คนเป็นภาหะไม่เป็นไรแต่คนที่ติดไปแล้วแบบเป็นโรคนี้ก็อันตรายนะ
ใช่ ค่ะ เออ แม่ค้าคะ แม่ค้าบอ กว่าก็ฉันล้างแล้ว ล้างน้ำเปล่าให้เธอแล้วไง
ไม่คือเขาบอกแบบนี้คือในโพสต์นะคะนอกจากคลิปเขาก็มีการเขียนข้อความอธิบายด้วย
เขียนประกอบเป็นการอ้างการคำพูดของร้านอาหารรายหนึ่งผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ
บอกว่าการนำหลอดพลาสติกมาใช้ซ้ำสามารถลดต้นทุนได้จริง
เพราะปกติหลอดดูดมีราคาห่อละ สี่สิบห้า บาท
ถ้าซื้อสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ห่อ จะต้องเสียซื้อเงินเนี่ยซื้อหลอดดูดใหม่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อสัปดาห์
ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับร้านค้าค่ะ
ทางผู้ประกอบการก็เลยต้องหาทางประหยัดเงินแล้วก็ลดต้นทุนลง

นอกจากนี้ก็ยังมีการอ้างคำพูดจากผู้ประกอบการอีกว่า
บางครั้งเห็นลูกค้าไม่ได้ดื่มน้ำจากหลอดที่ทางร้านนำไปเสิร์ฟให้
ไม่คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรหากจะนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้ง

แนะนำว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาททางผู้ประกอบการคะบวกเข้าไปในราคาที่จะขายเพิ่ม
เชื่อว่าลูกค้ายังจะรู้สึกดีเสียกว่า
ก็ต้องการลดคอร์สแต่ลดคอร์สแบบนี้

มันผิดหลักสุขอนามัยอย่างร้ายแรง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันมีเชื้อโรคที่เป็นอาการป่วยเป็น

ผลงานการปฏิบัติงานด้านข่าวของนักศึกษาชั้นปีที่สามหลังจากที่เพื่อนนักศึกษา